คนเราเวลาน้อยอกน้อยใจคือ

หนุ่มชาวเมียนมาค่ะน้อยใจเจ้านาย
น้อยใจเจ้านายเลยไปเอามีดมาแทงตัวเอง
กู้ภัยไปช่วยไม่ยอมไปโรงพยาบาลอีกอะค่ะ
นี่ค่ะนี่ค่ะคุณผู้ชม
ใช้กำลังสี่คนนะคะในการที่จะไปช่วยผู้ชายคนนี้
ผู้ชายคนนี้อายุ ยี่สิบสี่ ปีนะคะเป็นลูกจ้างชาวเมียนมา

เอามีดเนี่ยไปแทงท้องตัวเองนะคะแผลลึกเชียวค่ะ
พยายามที่จะขัดขืนนะคะไม่ยอมให้เจ้าหน้าที่ช่วยประถมพยาบาล
แหมโอ้โหต้องเห็นใจเจ้าหน้าที่ด้วยนะเอ็มนะ
แล้วสุดท้ายนี่ค่ะสิ้นฤทธิ์เลยนะคะ

ต้องเอาผ้าไปพันที่ท้องเพราะกลัวว่าเลือดจะไหลนะคะ

เอมยอมให้นำตัวไปส่งที่โรงพยาบาลแต่โดยดีนะคะ
แล้วทีนี้ถามเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อไหร่
แล้วทำไมถึงน้อยเนื้อต่ำใจได้ขนาดนี้

กลับไปคุณผู้ชมเมื่อคืนที่ผ่านมาสักประมาณสองทุ่ม
ริมถนนพระยาสัจจาตะมนต์เสม็ดอำเภอเมืองชนบุรีนะคะ

นี่นี่คนที่เห็นเหตุการณ์คนแรกชื่อว่าคุณจุธามาศแง้มแก้วอายุสี่สิบสองปี

เป็นเจ้าของร้านขายต้นไม้ที่อยู่ใกล้จุดเกิดเหตุนะคะ
คุณจุธามาศบอกว่าไปเจอนายเอมเนี่ย
ตอนเจอนี่คือเอามือยืนกุมท้องตัวเองแล้วนะคะ
กุมท้องน่าจะแทงแล้วแหละเลือดไหลเลยนะคะ
สาเหตุที่นายเอ็มทำร้ายตัวเอง
คุณจุธามาศบอกว่าคุณจุธามาศน่าจะสนิทกันมาก

น่าจะเกิดจากการที่นายเอ็มน้อยใจนายจ้าง
นายจ้างผู้ซึ่งนายเอ็มเนี่ยนับถือเหมือนกับว่า
เป็นประหนึ่งพ่อแม่แท้ของตัวเอง

คุณจุธามาศบอกว่านายเอ็มน้อยใจ
เพราะนายจ้างรักพี่สาวมากกว่าตัวเอง

ก็เลยตัดสินใจใช้มีดแทงตัวเอง
แล้วก็เดินออกมานอกร้านแบบนี้นะคะ

ก็เลยพยายามที่จะติดต่อกู้ภัย

มันน่าจะมีอะไรลึกกว่านี้คุณผู้ชม
เดี๋ยวฟังคุณเสียงเสียงคุณจุธามาศก่อนนะคะ
นี่ไงน่าจะเป็นเหตุผลลึกหรือเปล่า
คืออาการน้อยใจมันอยู่ในใจอยู่แล้ว
พอไปกินเหล้าเนี่ยก็เป็นสิ่งร้าวสิ่งกระตุ้น

ก็เลยต้องมีการทำร้ายตัวเองแบบนี้นะคะ

ทีนี้เรามีโอกาสไปคุยกับเจ้าของร้าน
ชื่อว่าคุณสนิทรื่นรมอายุหกสิบสี่ปีนะคะ
ก็เล่าบอกว่าช่วงก่อนเกิดเหตุเนี่ยนี่ท่านนี้ค่ะ
เห็นนายเอ็มออกมานั่งตกปลาอยู่หลังร้าน

ตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรไม่ได้เอกใจอะไรนะคะ

กก็เลยลงมาเก็บร้านตามปกติ

เอ็มใช้มีดแทงตัวเองแล้วนะคะ

ถ้าเกิดว่าดูจากพฤติกรรมเนี่ย

เพราะไปนั่งตกปลายังสบายใจอยู่เลยค่ะ
อีกทั้งตัวเขากับนายเอ็มเนี่ย

แต่ก็รู้ว่าคนเจ็บเนี่ย
นับถือคุณสนิทเนี่ยเหมือนพ่อคนหนึ่งเลยนะคะ

ควรที่จะสื่อสารการสื่อสารปรับความเข้าใจ
น่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดนะคะ